ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในเดือนกันยายน ตั้งแต่มีการรัฐประหารครั้งนั้น
การใช้ข้อหาหมิ่นสถาบัน ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง
มากขึ้นเรื่อยๆจนทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนในประเทศเกลียดชังกันอย่างเยอะแยะเต็มไปหมด
ประชาชนตั้งข้อสงสัยในบทบาทนะครับความเกี่ยวข้อง ว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกันหรือไม่อย่างไร
เพื่อทำรงไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ยั่งยืนสถาพร
อย่าเอาสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้องกับการเมืองเลยครับ
นี่เป็นเรื่องของอำนาจของประชาชนต่อสู้กับเผด็จการนะฮะ
โอ้โหมันตั้งสิบปีนะครับมันไม่มีใครมองอะไรกันเห็นหรอกครับ
แล้วแล้วแล้วทางคุณช่อมีปรึกษาอะไรกับทางคุณเอก บ้างไหมครับ ครับ

ตัวองค์กรคสชจะหายไปเมื่อมีรัฐบาลใหม่
แต่ระบอบคสชจะยังอยู่กับเราในรูปแบบของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้า
จะยังอยู่กับเราในรูปแบบสวที่มาจากการแต่งตั้ง
จะยังอยู่กับเราในรูปแบบของกรรมการในองค์กรอิสระต่างๆ
ที่แต่งตั้งในยุคของคสช.
จะยังอยู่กับเราในรูปแบบของยุทธศาสตร์แห่งชาติ ยี่สิบ ปี
ดังนั้นระบอบคอสชจะยังอยู่กับเรา
แม้ว่าตัวองค์กรคสชจะหายไปแล้วก็ตาม
ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ
ที่ตัวเองได้กลายเป็นสวแล้วก็

วนะครับก็ขอแสดงแสดงความยินดี
กับสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านนะครับ
ที่ได้รับการแต่งตั้งมาจากอำนาจที่ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชน
อยู่เบื้องหลังเลยเรื่องนี้พี่เอกคิดว่าไงครับ ไม่ไม่ไม่ได้อยู่เบื้องหลังใครอะนะครับ ก็ชื่นชมนะครับเอ่อนักเรียนที่มีความสนใจเรื่องการเมือง เรื่องการเมืองเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกับ
เราไม่ว่าจะเป็นคุณภาพน้ำคุณภาพอากาศคุณ
ภาพโรงเรียนคุณภาพถนนทุกอย่างเหล่านี้เป็นเรื่องการเมืองทั้งสิ้น นะครับ
ดังนั้นผมดีใจที่เห็นกลุ่มคนรุ่นใหม่มีความสนใจเรื่อง
การบ้านการเมืองนะครับ แล้วก็ไม่ได้ไปอยู่เบื้องหลัง ไม่ได้ไปไปยุ่งอะไรกับใครนะครับที่ผ่านมา
ก็ทำงานรณรงค์ทางความคิดเผยแพร่แนวอุดมการณ์เผยแพร่แนวนโยบายของพรรคเข้าไปเข้าใจ
ปัญหาของพี่น้องประชาชนให้ได้เยอะที่สุดนะครับก็ไม่ได้ไปอยู่เบื้องหลังเลย ทางโรงเรียนมีได้
มันหมดเวลาแล้วเหรอครับที่จะใช้อำนาจข่มขู่คุกคามสิทธิเสรีภาพของประชาชน